เราลากันไปนะครับด้วยช็อตเด็ดมวยน็อกนะครับ
ไฮไลท์ของมวยไทยรัฐโดยคุณเอกชุมพรนะครับสวัสดีครับ
ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนะครับน้ำเงินเทิดไทยเล็กส่วนมุมแดงเนี่ยสั่งปราบ
เดี๋ยวดูครับจะปราบเขาหรือว่าจะโดนจับกลุ่มซะเองแต่ตอนนี้พายุเข้าซะแล้ว
พายุหมัดพายุศอก โดนไปก่อนหนึ่งนับ หลังจากนั้นได้กลิ่นคาวเลือดครับ
เสือขย่ำเหยื่อลุยต่อแล้วก็โอ้โหต้องนอนเลยแหละครับ ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วครับ
โดนเข้าไปหลายขนาดเหลือเกินแล้วครับสั่งปราบดูภาพช้า
จังหวะแรกนี่ครับโดนเข้าไปเอียงกระเทเล่หมัดซ้ายเข้าทรวงอกพอดี
แล้วงัดศอกขวาครับสั้นๆได้ใจความไปตามแรงศอกเลยล่ะ
ประเภทมวยเล็กดีแล้วโตทั้งคู่นะครับมวยคู่นี้ครับ
จบยกสองชัยชนะเป็นของเทิดไทยเล็กเอกชุมพรรายงานครับ
ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนะครับน้ำเงินเทิดไทยเล็กส่วนมุมแดงเนี่ยสั่งปราบ
เดี๋ยวดูครับจะปราบเขาหรือว่าจะโดนจับกลุ่มซะเองแต่ตอนนี้พายุเข้าซะแล้ว
พายุหมัดพายุศอก โดนไปก่อนหนึ่งนับ